อ้อมพิยดามาทำคลื่นวิทยุแล้วนะคะ

ซึ่งงานนี้พี่อ้อมพิยดาจับมือกับพี่จิ๊บนะคะ

ถ้าจำกันได้พี่อ้อมเนี่ยเคยทำรายการกับน้าเน็กนะ

เมาส์ไปนะคะนี่ศิลปินครับข้างเลย
ว่าแล้วนะคะไปฟังสัมภาษณ์ความรู้สึกของบอสใหม่

สุดมาทำวิทยุด้วยไปฟังเลยค่ะ
ขอร้องเขาใช่ไหม

เพราะว่าเขาก็ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง

แล้วก็แน่นอนคนในแวดวงบันเทิงก็คงจะรู้จักเขาเยอะใช่ไหม
เออรายการเพลงดิฉันก็แบบคลุกคลีอยู่กับทุกวง
ตั้งแต่อ้อนแต่ออกกันมาเจอกันมานานแล้ว

เป็นโอกาสที่ดีที่เราก็ได้มาจับงานอีกทางหนึ่งอีกสาขาหนึ่ง
ซึ่งแบบสาขาที่เราเคยทำอยู่เราก็คุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยพอมาสาขานี้ก็เป็นแบบความแปลกใหม่